ที่ถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายปางตาย
แล้วก็บังคับให้กินยาอีกับเหล้า
คือจับกรอกปากจนน้ำลายฟูมปากแล้วทิ้งเอาไว้ข้างทาง

เมื่อวานเล่าให้ฟังว่าไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ

ผู้ต้องหาคนสำคัญก็คือบังดีน

เมื่อวานนี้บังดีนยืนยันว่า

น้องฟลุ๊กยืมเงินเขาสามแสนบาท
เพราะว่าเขาปล่อยเงินกู้ผ่านทางออนไลน์ครับ

เขาก็เลยโมโหไปทวงเงินก็เลยทำร้าย
แต่เรื่องนี้คนสงสัยเยอะ
บังดีนคือคุณปล่อยเงินกู้เด็กอายุสิบหกตั้งสามแสนเนี่ยนะ

แล้วทำไมคนอื่นเขายอมรับหมดว่ามันมีเรื่องบัญชีม้า
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน

ยอมรับว่าเออมีบัญชีม้าจริงจริงอืม

น้องฟลุ๊กเองก็ยอมรับว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าจริงๆ
ถึงแม้ว่าการรับจ้างเปิดบัญชีม้ามันจะผิดกฎหมาย
แต่น้องก็ยอมรับว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าจริง ครับ
แต่บังดีนยังยืนยันว่าไม่มีบัญชีม้าคุณผู้ชมค่ะ
นายกิติพรนะคะก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ขอโทษอันดับแรกเลยขอโทษที่ไปยิงใส่แก๊งเดียวกันนะคะ
นายสุรชัยหรือในนิวที่ใส่เสื้อสีฟ้าเดินมาด้วยกันแล้วถูกยิงไปเฉยเลยอะ
บางดีนบอกไม่รู้ว่ามาด้วยกันมารถคนละคันเลยไม่รู้
เอารถมาสองคัน ใช่นั่งรถมาคนละคัน

ตัวเองต่างถิ่น เขาอ้างว่าทางฝ่ายนายสุรชัยหรือนายนิวหยิบปืนออกมาโชว์ก่อน
ยิงใส่เลยป้องกันตัวแล้วทิ้งเขาไว้ตรงนั้นน่ะนะ
จริงแล้วมาด้วยกันนั่นแหละอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ
อันนี้คือขอโทษแรกขอโทษที่ยิงนายสุรชัยหรือในนิวจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ขอโทษที่ทำร้ายน้องฟลุ๊ก
ทีนี้อยากฝากบอกน้ำฟลุ๊กแบบนี้
บังดีนบอกนะฟลุ๊กกลับตัวกลับใจเถอะ
อย่าไปยืมเงินใครอย่าไปเอาเงินใครนะ
ใช่ไงคะพี่อุ๋ยบอกขอให้เป็นบทเรียน
โอ้โหแล้วบังดีนคนนี้ทำเป็นใจดีขึ้นมาทีเดียว

สามแสนเนี่ย ยกให้เลยขอแค่ให้ฟลุกกลับตัวกลับใจ โอ้โห

ผมผมกราบขอโทษเขาจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้เจตนา ผมผมผมก็มีมีจะพูดแค่นี้แหละครับแล้วก็เรื่องเยียวยาเนี่ย ครับ
ผมยินดีที่จะเยียวยาเต็มที่ ใช่ เยียวยาฟุกด้วยใช่ไหม
กลับตัวกลับใจอย่าไปทำอย่างนี้อีก
อย่าไปบิดเงินใครอย่าไปลักขโมยของใคร
แค่นี้พอแล้วครับพี่ใช้ชีวิตให้เป็นคนดีแค่นั้นนะครับ
ยกให้เขาไหม จากนี้เอาไง ยกพี่เอายกเอายกยกยกไปเลยยกไปเลยพี่ยกไปเลยครับยกยกไปเลย แล้วเมียเรามีอะไรอยากจะฝากถึงเมียไหมวันนี้เมียเราก็มาเยี่ยม แฟนมาเยี่ยมเอาเสื้อผ้ามาให้
นายกิติพรบางดีนผู้ต้องหาคนสำคัญ
บอกให้น้องฟลุ๊กกลับตัวกลับใจเป็นคนดี

เอายาเอาเหล้ากรอกปากจนเขาเกือบตาย
นะคะนางสาวอนุสรหรือเจ๊กล่อง

นายอิทธิพลหรือมิกนายอนุรักษ์หรือเจมส์
วันนี้เนี่ยครบกำหนดนำตัวฝากขังที่ศาล
ก็ระหว่างคุมตัวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาทีมข่าวก็พยายามจะถามเจ๊กล่อง
เจ๊กล่องก็ไม่ตอบอะไรเลย ครับ
ในเศรษฐาในอิทธิพลในอนุรักษ์บอกสั้น
ว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยากขอความเป็นธรรม

นายเศรษฐาหรือในเกมบอกสั้นแค่ว่า
วันที่เกิดเหตุ แค่มีคนจ้างให้ไปยกรถ
ได้ค่าจ้างแค่ห้าร้อยบาท
แค่นั้นเลยไม่รู้เลยว่าเขาจะก่อเหตุอะไรกันบานปลายขนาดนี้
เจ๊กล้องมีอะไรจะพูดไหมครับ แล้วแล้วนิวรู้จักกับบัง
ได้เงินเดือน เงินเดือนจากจากบางดีเท่าไหร่ครับ

คุณผู้ชมคะภรรยาและญาติของบังดี

มาเยี่ยมนำเสื้อผ้านำหน้ากากอนามัยนำของใช้ที่จำเป็นมาให้นะคะ
ภรรยาของบังดีให้ข้อมูลสั้นบอกว่าส่วนตัวไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
สามีไม่เคยเล่าอะไรให้ครอบครัวฟังเลยก็คอยหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวก็เท่านั้น
ที่เห็นก็คือร้านขายปลาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ที่บอก ว่าที่จตุจักรที่เป็นตู้ปลาเคยมีข่าวว่าให้สาวเซ็กซี่ใส่บิกินี่ไปแหวกว่ายอยู่ในตู้ปลา อืม
ก็เนี่ยมีร้านขายปลา ไอ้เรื่องปล่อยเงินกู้ออนไลน์ภรรยาบอกว่าไม่รู้เลยครอบครัวไม่รู้เรื่องเลย
มุดบัญชีธนาคารทุกอย่างสามีดูแลหมดเลย
ส่วนญาติของนายเศรษฐาผู้ต้องหาอีกคนก็ปฏิเสธจะให้ข้อมูลนะคะ
กรยาอายุห้าสิบเก้าแม่ของนายอนุรักษ์หรือเจมส์บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายไม่เกี่ยวจริงนะวันเกิดเหตุมีลูกพี่โทรมาบอกว่า
ออกไปหาหน่อยมีงานให้ทำจ้างห้าร้อยเดี๋ยวจ่ายสิ้นเดือน อืม
แล้วกลายเป็นบานปลายแบบนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่
ตำรวจก็บอกแบบนี้ค่ะผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
ตำรวจก็มีวิธีที่จะต้องทำสำนวนแบบนี้นะคะ
ต้องเอาไปประกอบคำให้การของน้องฟลุ๊กด้วย
น้องฟลุ๊กตอนนี้ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะคะ
ส่วนการชี้จุดเกิดเหตุทั้งร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ตลาดไทยถนนมอเตอร์เวย์
อันนี้ต้องรอให้น้องฟลุ๊กอาการดีขึ้นก่อน
เพราะคุณผู้ชมจำภาพเมื่อวานได้ใช่ไหมคะที่เล่าไป
ว่าน้องฟลุ๊กไปให้ข้อมูลกับทางอายการสหวิชาชีพ
ตำรวจคือเดินไม่ไหวต้องแบบหิ้วปีกสองข้างอะตำรวจเลยบอกว่างั้นงั้นรอก่อนเนี่ยอันนี้คือภาพเมื่อวานคือไม่ไหวอาเจียนเลยนะให้ปากคำไปคุยไปคุยไปคืออาเจียนเลยอะไม่ไหว เสร็จแล้วก็ต้องเอาตัวกลับโรงพยาบาล
ผู้ต้องหาทุกคนเขาปฏิเสธที่จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
ตำรวจเลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้ก่อนจำลอง
ตำแหน่งการนั่งบนรถทั้งสองคันที่ให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อวาน
ก็จะนำไอ้สิ่งต่างเหล่านี้ค่ะไปประกอบสำนวนคดี
ตอนนี้น้องฟลุ๊กก็เลยต้องดูอาการที่โรงพยาบาลไปก่อน ครับ
วันนี้นะคะทีมข่าวได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางไปท่าน้ำปากเกร็ดภาพนี้ค่ะเวลาในกล้องคือเที่ยงสามสิบสามนาทีสิบหกกันยายนนะคะ
เพื่อวางแผนก่อนไปอุ้มน้องฟลุ๊กที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ
ทุ่มสิบเจ็ดนาทีภาพนี้นะคะเป็นช่วงที่ทิ้งน้องฟลุ๊ก
แล้วขับรถออกมาจากจุดทิ้งประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ทุ่มสิบเก้านาทีก็รีบขับเลยตามภาพจะเห็นว่าเหมือนกับเร่งความเร็ว
เพื่อกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนส่งสารนนทบุรี
เพื่อฝากขังผลัดแรกเสร็จเรียบร้อย
ช่วงบ่ายญาติของผู้ต้องหาแต่ละคนก็เริ่มมายื่นเรื่องประกันตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่สารท่านไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะคดีนี้อัตราโทษสูงกลัวว่าจะหลบหนี
ญาติก็เตรียมยื่นอุทธรณ์เพื่อขอประกันตัวต่อไปก็ยังพยายามในการยื่นขอประกันตัวนะคะ ครับ
ส่วนคุณตาของน้องฟลุ๊กค่ะวันนี้ไปที่กระทรวงยุติธรรม
ไปขอคุ้มครองสิทธิพยาน ถึงแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะโดนจับแล้วนะคะ
แต่คุณตาและครอบครัวยังกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนรับเรื่อง
คุณตาของน้องฟลุ๊กพูดถึงกรณีที่ตัวบังดีอ้างว่า
ฟลุ๊กยืมเงินสามแสนเนี่ยเป็นเงินยืมไม่เกี่ยวกับบัญชีม้า
ไม่มีงานทำไม่มีหลักทรัพย์อะไรคุณปล่อยเงินกู้สามแสนเนี่ยนะ
เพียงแต่ว่าเดาว่าบางดีเบี่ยงประเด็นหรือเปล่า
ไม่อยากให้ขยายผลในเส้นทางเรื่องบัญชีม้าอะไรหรือเปล่า
กลัวจะต้องโดนสาวไงกลัวจะต้องโดนขยายผล
แต่ตายืนยันนะคะว่าไม่ได้กู้เงินนะคะ
ตายืนยันว่าน้องฟลุ๊กหลานชายเนี่ยรับเปิดบัญชีม้าจริง
รู้ว่ารับเปิดบัญชีม้ามันผิดกฎหมายแต่ยอมรับ
ไม่ได้ไปกู้ก็คืออยากพูดความจริงว่ารับเปิดบัญชีม้า
ดังนั้นก็จะขอเยียวยากับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็มองว่าน้องฟลุ๊กในมุมหนึ่งก็เป็นผู้เสียหาย ครับ

คือตัวบังดีเองก็หนีไปจะออกชายแดนแล้วอะ

แล้วก็บอกว่าเป็นแก๊งเงินกู้เท่านั้นไม่ใช่แก๊งเงินกู้ปล่อยเงินกู้เท่านั้น

ขยายผลไปก็มันก็จะไปถึงว่าเอ๊ะไอ้บัญชีม้าเนี่ยไปเปิดให้กับใคร

เป็นคนที่ให้การไม่ตรงกับใครคนอื่นเขาเลยอยู่คนเดียวอะบางดีอะ